และช่วงท้ายนะครับเน้นย้ำกับสองศึกสำคัญ
ศึกแรกคือมวยรอบนะครับในศึกวันทรงชัย

ครั้งที่หนึ่งนะครับก็มีการพูดคุยถึงความพร้อมกันหนึ่งในนั้น

เปอร์สตาร์มวยไทยมาร่วมในงานแถลงข่าวด้วยนะครับรอบชิงครับ
เจอกับพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์นะครับแล้วก็รอบชิงอันดับสามนะครับ
ในวันเสาร์พรุ่งนี้นะครับยี่สิบสามพฤศจิกายนครับไทยรัฐทีวียิงสดในเวลา
ครั้งนี้รวมกันในหนึ่งล้านนะครับแชมป์ได้ห้าแสนรองแชมป์ได้สองแสนห้าที่
สามได้แสนห้าแล้วก็ที่สี่ได้หนึ่งแสนครับและเน้นย้ำด้วย
ศึกวันแชมเป็นชิปนะครับวันนี้ยิงสดจากสิงคโปร์ครับลุ้นคู่เอกน้อง
ไก่ย่างห้าดาวครับเปิดศึกสายเลือดนะครับเจอกับเสมา
เพชรแฟร์เทคนะครับ แล้วก็เชียร์เดชดำรงสออำนวยสิริ
โชคนะครับรวมถึงอีกหนึ่งคนเนี่ยก็คือเพชรมรกฏนะครับ
เพชรยินดีอาคาเดมี่นะครับก็เริ่มถ่ายทอดในเวลาสามทุ่มครึ่ง
นะครับวันนี้ติดตามดูกันได้ครับ